อยากพาเลี้ยวมาที่บ้านลุงพลกันหน่อย
คนอยากไปเยอะ
บ้านกกอกมุกดาหาร
คือก่อนหน้านี้ลุงพลออกมาประกาศสองเดือนหลังจากนี้
จะไม่ให้สัมภาษณ์สื่อหลักยกเว้นยูทูบเบอร์นะคะ
หลังจากนั้นก็มีเรื่องราวท้าโถมต่างเข้าไปหาลุงพล
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คุณหมอปลานะคะ
แล้วก็เรื่องของกรณีมีรูปของหมอปลา
และคุณอุ๊บวิริยะเป็นส่วนหนึ่งในการขอรับบริจาค
โอ้หลายเรื่องนะ เออถาโถมไปนะ เลยนี่

เป็นรถของลุงพล เรื่องนี้ทำหมอปลาของขึ้นเลยนะคะ
ไลฟ์ชี้แจงลำดับเวลาอย่างดุเดือด
ว่ายูทูบเบอร์ช่องหนึ่งติดต่อที่ติดตามชีวิตลุงพลเนี่ยไลฟ์เอาไว้เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้า
แต่กลางเดือนพฤศจิกายนลุงพลกลับโทรหาทีมงานหมอปลา
ขอให้ไปติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มในบ้าน
ซึ่งช่างป๊อปปี้และตุ๊กติ๊ก

คือหมอปลาตั้งคำถามนะคะหากเป็นใครก็ตามที่เกิดความไม่สบายใจ
จะถูกดักฟังหรือติดตามจะเรียกช่างไปติดตั้งกล้องเพิ่มเพื่ออะไร อืม
แต่หมอปลาถามว่าทำไมเก็บความรู้สึกไว้นานเป็นเดือน
คือหมอปลายืนยันนะคะว่าลุงพลจะต้องแจ้งความหาตัวผู้กระทำนะคะ
โดยจะรอถึงวันจันทร์หากไม่ดำเนินการ
วันอังคารที่สิบเก้าหมอปลาจะดำเนินคดีกับลุงพลฐานหมิ่นประมาท
เพราะลุงพลให้ข่าวจนหมอปลาและทีมงานเสียหายค่ะ
เครื่องดักฟังที่เขาให้ข่าวเนี่ยต่อหน้าสื่อเนี่ยเขาพูดอีกอย่างหนึ่งนะ
แต่รับหลังสื่อเนี่ยเขาพูดคือมาเจาะจง ทีมงานหมอปลาก่อนหน้านี้
เขาคุยกับทนายโนบิมาก่อนหน้านี้แล้ว
ซึ่งทนายโนบิก็โทรมาเล่าให้ผมฟังหลังจากที่เขามีการไลฟ์ว่าเขาเจออุปกรณ์ดักฟัง
ก็บอกแล้วว่าต่อหน้าสื่อเขาพูดให้เราสงสารเขา
แต่ลับหลังสื่อมันไม่ได้น่าสงสารอย่างที่พวกเราคิดนะ
แต่เขาลืมคิดไปว่าก่อนหน้านี้เขาบอกกับนักข่าวคนหนึ่งว่า
แสดงว่าเขาต้องรู้ว่าเบอร์อะไร
แล้วพอนักข่าวคนนั้นถามว่ายูทูบเบอร์คนไหนที่ใช้
เขาบอกว่าเขาลืมทั้งทั้งที่มันเป็นเรื่อง
หน้าสิวหน้าฝานมันเป็นอะไรที่แปลกหรือเปล่าล่ะ
ตอนนี้บอกเลย เขาต้องไปแจ้งความ
เพราะผมก็อยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของเครื่องดักฟัง

ผมก็หวังว่าเขาต้องแจ้งความก่อนวันจันทร์
ก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกาศูนย์ศูนย์ น.
ถ้าวันจันทร์เขาไม่แจ้งความผมนี่แหละครับจะแจ้งเอง
วันจันทร์ก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกา นะคะ ครับ
หมอปลาเชื่อว่าลุงพลน่าจะไม่พอใจ
เรื่องที่หมอปลาเนี่ยตักเตือนไม่ให้เปิดบัญชีรับบริจาค
เมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะ

หนำซ้ำยังเอารูปคุณอุ๊บวิริยะ หมอปลา คุณน้ำฟ้าภรรยา ทนายโนบิ
รวมถึงภาพทีมข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
มาทำโปสเตอร์เพื่อการโปรโมทรับบริจาคด้วย
ซึ่งแต่ละคนไม่ได้ให้ความยินยอมหรืออนุญาตให้ใช้รูป

หลังจากเปิดบัญชีได้ประมาณสามวัน
มียอดบริจาคถึงราว แปดแสนแปดหมื่น บาท
หลังจากนั้นลุงพลก็ปิดบัญชีดังกล่าวไป
แต่เรื่องนี้หมอปลาบอกว่าไม่สนใจนะคะ
เพียงแต่ไม่เห็นด้วยกับการเปิดรับบริจาค
และที่สำคัญลุงพลไม่ได้ขออนุญาตนำภาพไปใช้
ขณะที่อีกหนึ่งฝากฝั่ง จากทนายโนบิ ยืนยันค่ะ
ว่าแม้ลุงพลเป็นผู้เสียหายโดยตรง
แต่ก็พาดพิงทำให้หมอปลาและทีมงานเสียหาย
จึงใช้สิทธิ์ดำเนินคดีกับลุงพลฐานหมิ่นประมาท

ส่วนประเด็นใช้รูปหมอปลาไปแอบอ้างเรียรายเงินนั้น
แม้หมอปลาจะไม่เห็นด้วยแต่ได้ตำหนิไปแล้ว

ทีนี้อีกความเห็นหนึ่งจากคุณอุ๊บวิริยะ
ยืนยันนะคะว่าหลังจากปรึกษาหมอปลา
คุณน้ำฟ้าและทนายความบอกว่าเป็นสิทธิ์ของคุณอุ๊บ
จึงขอใช้สิทธิ์ดำเนินคดีให้เข็ดหลาบนะคะ คน มาเที่ยวซึ่ง ตัดสินใจนะฮะดำเนินการตามกฎหมายคือแจ้งความจับเลยนะครับเพราะว่าถือว่าละเมิดสิทธิ์นะครับในการนำรูปพี่อุ๊บไปใช้โดยไม่ได้ขออนุญาตซึ่งมันมีผลกับการกฎกฎหมาย
เพราะว่าคุณผิด เพราะว่าจะรักกันหรือไม่รักกันก็ต้องขออนุญาตก่อนก็ คิดว่าจะต้อง ทำให้เป็นบทเรียนและตัวพี่อุ๊บเองขอยืนยันเลยว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง กับการรับบริจาคของนายคนนี้

จริงตอนเห็นเห็นนานแล้วแต่เราก็ไม่ได้อะไรมากมาย

แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้ว